ไม่ใช่อะไรจะโปรยให้เข้ากับข่าวนี้
หมอเจี๊ยบละละนาทำหวานนะคะกลางดึกเลย
เราจะต้องจะนอนแล้วเออแต่ก็ลุกขึ้นมาเผือกนิดนึงแล้วกัน
นะเพราะว่า เขาแต่งงานกันเหรอเมื่อคืนนี้
ใจมากที่ฉันเห็นภาพแล้วคืออะไร
ในอินสตาแกรมใช่ไหมเออนะคะโซเชียลก็ฮือฮานะคะเพราะว่า
ต่างฝ่ายต่างโพสต์ทั้งหมอเจี๊ยบแล้วก็น้องเดียบุษ รา ค่ะ
น้อง สาวคนสนิทคน สนิท นอก วงการเนี่ ยเนี่ยรูปเนี้ย
เออทั้งคู่อยู่ในชุดสีขาว
โดยเฉพาะสาวเดียวค่ะสวมมงกุฎดอกไม้
ที่มีผ้าคลุมลักษณะคล้ายเจ้าสาวด้วย
พร้อมข้อความสุดหวานเลยนะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ

เธอเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีเลย
นี่เป็นไงหวานขนาดนี้นะฮะ
ชาวโซเชียลเป็นยังไงคะฟินไปสิคะคุณ

ภาพมันคุ้นไหมมันลักษณะมันมีการภาพมันเหมือน

แต่มีคนคิดอย่างคุณเยอะเหมือนกันนะคะคุณ
นี่แหละค่ะเออเขาคิดว่าเป็นงานจัดงานแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเป็นงานฉลองวันเกิดให้กับสาวเดียนะคะคุณ
แล้วขอให้เธออยู่กับฉันอายุถึงเจ็ดสิบเลยแล้วก็เรื่อยไปเลยนะคะคุณ

เออนะคะก็มีความหวานเบาพัก
แล้วก็มีไงข้อความหวานเรียกกันที่ลงที่รักอะไรอย่างนี้นะ
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีคอมเมนต์บอกแสดงความยินดีด้วยก็มี